ทุกผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าวันนี้ผบตรเนี่ย
จะไปดำเนินการในการจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีสำคัญ

สุดท้ายแล้วนี่คือคดีเรื่องของจับกลุ่มเจ้าของบ่อนพนันนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เขาได้ประกันตัวแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปดูปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดระยองนะฮะ จับนะครับศาลแขวงระยองที่จหนึ่งแปดทับสองห้าหกสี่ลงวันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่ ด้วย ให้จับ

ตำรวจกองปราบแล้วก็ตำรวจภูทรภาคสองนะครับ
นำหมายค้นสารอาญานะครับ
ไปตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่ถนนรัศดรอาราชบำรุง
ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
นี่เป็นบ้านของนายสมชาย
จุติกิเดชาหรือที่เขาเรียกกันว่าหลงจุ
ใช่ค่ะเป็นคนดังในพื้นที่เมืองระยองอยู่แล้วนะคะ
บางทีก็เรียกจู้ชายนะครับ
คือถ้าท่านจำได้เนี่ยข่าวสารในช่วงเวลานี้เนี่ยนะฮะ
ก็จะมีเรื่องการจับเสียโป้ใช่ไหม

แล้วนายสันทนประยูณรัฐนายตำรวจดังเนี่ยนะฮะที่
พยายามจะไปขอประกันตัวเสียโป้แล้วเคยบอกว่าถ้าตำรวจจับเนี่ย

หรือว่าทางภาคตะวันออกด้วยก็ไม่รู้ยังไงจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไร
แต่วันนี้ตำรวจมาควบคุมตัวหลงจู้
นายสมชายจุติกิเดชาไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คือจากการจับกลุ่มนายสมชายเนี่ยเป็นหมายจับของศาลจังหวัดระยองนะครับ
ในข้อหาร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนัน
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนั้นเมื่อเข้าไปตรวจสอบในบ้านของนายสมชายนะครับ
เนื้อที่ก็กว้างใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านเนี่ยกว้างใหญ่ถึงสองไร่นะครับ
ไปเจอห้องใต้ดินด้วยนะฮะนี่ครับ
ห้องใต้ดินนะครับ ความกว้างเนี่ยความสูงเนี่ยขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับ
ความยาวเนี่ยนะฮะแต่ไม่พบอะไรในห้องนะฮะเป็นห้องถงว่าง
ห้องถงโล่งนะครับ จากนั้นช่วงสายสายนะครับ
พลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรธผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองซึ่งดูแลพื้นที่จังหวัดระยองนะฮะ
ไปยังบ้านของนายสมชายที่เจ้าหน้าที่มาคุมตัวไว้เมื่อเช้านี่ครับ
แล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ ได้นำตัวนายสมชายขึ้นรถตำรวจ
ควบคุมตัวไปยัง กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยองนะฮะ
แล้วคุมตัวนายสมชายไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด แล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
เมื่อเช้ามาแจ้งเรื่องหมายจับหมายค้นนะครับมีการตรวจค้นบ้านนะครับแล้วก็คุมตัวไปนะฮะ
หลังจากนั้นมีการแถลงข่าวนะครับพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ได้แถลงข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับบอกว่าพื้นที่เป้าหมายที่ตรวจค้นเรื่องของบ่อนพนันการพนันเนี่ย
เข้าไปทั้งหมดในวันนี้ตอนเช้าห้าเป้าหมายสิบจุดตรวจค้น
หนึ่งในนั้นนะครับที่จับกลุ่มได้คือนายสมชายผู้ต้องหาตามหมายจับ
ในครั้งนี้นะฮะจับได้ที่บ้านพักหรือว่าคฤหาสกลางเมืองระยองบนเนื้อที่สองไร่
เป็นการขยายผลเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับตู้สล็อตที่เป็นข่าวดังก่อนหน้านี้
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้ไทยรัฐนิวโชว์เราก็เคยรายงานข่าวเรื่องนี้ นะฮะ ใช่ค่ะ
ในช่วงที่จับตู้สล็อตได้เยอะเลยอะนะที่จะขนไปแถวภาคอีสานนะฮะ

การจับกลุ่มนะครับในพื้นที่ที่ได้เคยดำเนินการ

อะไรเลยนะครับ คือเรื่องตู้สล็อตเนี่ยถ้าย้อนไปก็คือช่วง สิบสี่ถึงสิบ
เก้ามกราคมที่ผ่านมาครับตำรวจไปจับกลุ่มรถบรรทุกที่ขนย้ายเครื่องจักร
กลไฟฟ้าหรือว่าตู้สล็อตนะฮะสล็อต machine นะฮะ ที่กำลังจะขนไปในค่ะ
พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือขยายผลเนี่ยจนรู้ว่าจะขนไปแหล่งซุกซ่อน
เป็นโกดังไม่มีเลขที่ที่บ้านนวลสวรรค์หมู่หกตำบลพระลับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น จับได้ทั้งหมด สี่ร้อยสิบแปด ตู้นะฮะ
ตอนนั้นคนขับบางคนยังบอกทีแรกผมก็ไม่รู้จะมาขนตู้สล็อต
แต่พอผมมาถึงอ้าวเป็นตู้สล็อตก็ผมก็ขนก็ขนกันแล้วกันนะครับ
สุดท้ายก็สืบสวนขยายผลนะครับจนรู้ว่ารถบรรทุกเหล่านี้
รับจ้างขนย้ายตู้สล็อตมาจากตะบนบางพระอำเภอศรีราชา
แล้วขยายผลไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของกลุ่มผู้ต้องหา
พบมีเงินหมุนเวียนในบัญชีหลายสิบล้านมีการยักย้ายถ่ายเทเงินด้วย
ยังพบว่ากลุ่มผู้ต้องหานำเงินไปแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญกระสาป

ก็เลยนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาห้าคน
หนึ่งในนั้นก็คือนายสมชายจุติกิเดชาหรือว่าหลงจู้
นะฮะหรือว่าจู้ชายนะครับก็ตรวจยึดสิ่งของต่างที่เป็นหลักฐาน
เอาไว้ได้เยอะนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำความผิดที่ตำรวจบอกนะครับ
มียี่สิบแปดรายการนะครับโฉนดที่ดินเก้าฉบับสมุดบัญชีธนาคารสิบเล่ม
ตู้สล็อตหนึ่งตู้อันนี้เฉพาะที่บ้านนะมีเหรียญห้าถุงตู้เซฟหนึ่งตู้
โน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือ ไปเจออุปกรณ์เสพยาไอซ์ด้วย ตู้เซฟก็มีนะฮะ
เปิดตู้เซฟแล้วพบพระเครื่องอีกหลายรายการเงินสดสามหมื่นปืนจุดสามแปดหนึ่ง
กระบอกกระสุนปืนอีกหกนัดผบตรบอกว่านายสมชายเบื้องต้นให้การปฏิเสธ
ข้อหาทั้งหมดนะครับ แล้วก็การสืบสวนตอนนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนคดีในพื้นที่
ก็ดำเนินการไปคดีฟอกเงินเดี๋ยวทางกองปราบจะทำคดีนะครับผู้ที่ยังหลบหนีนะฮะ
ก็เดี๋ยวต้องไล่จับต่อเดี๋ยวขยายผลต่อแต่ยืนยันว่าคดีนี้ไม่เกี่ยวกับคดีของเสียโป้
ที่ถูกจับก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับมีทนายความของ
นายสมชายนะครับชื่อว่านายมานิดเล็กโล่งมาติดต่อขอประกันตัวนะฮะ
นายสมชายเนี่ยปฏิเสธทุกข้อหานะครับจากที่ได้เห็นเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะไม่ได้สัมภาษณ์อะไร
บอกว่าปฏิเสธทุกข้อหาแล้วก็ถูกกลั่นแกล้งนะครับบ่ายสองเนี่ยตำรวจนำตัว
นายสมชายหรือว่าจู้ชายที่เป็นคนดังที่ระยองคนกว้างขวางเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ก็มีงานสังคม
เป็นคนที่คนในพื้นที่รู้จักนะครับมีภาพปรากฏอยู่หลายครั้งหลายหนนะครับที่ไปช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่หรือว่าไปร่วมกิจกรรมต่างๆทางสังคมในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยก็มีทนายความมายื่นขอประกันตัวนะ
โดยทนายความของหลงจู้บอกว่าใช้เงินประกันตัวไป สามหมื่น บาทนะคะ นี่อย่างเช่นนี่เป็นภาพตอนที่เคยไปมอบทุนให้ โรงเรียน อ่าใช่ ค่ะคือเงินประกันตัวเนี่ยสามหมื่นแต่ยื่นหลักทรัพย์ไปเป็นเงินสดสองแสนเลย นะคะยื่นประกันตัวต่อศาลได้ประกันตัวนะคะคุณ ผู้ชม ศาลอนุญาตให้ประกันตัวค่ะครับครับ
แต่ต้องติดกำไรอีเอ็มที่ข้อเท้าห้ามออกนอกประเทศ
แต่ภาพจังหวะนี้คือภาพที่หลงจู้บอกว่าโดนกลั่นแกล้ง
ปฏิเสธทุกข้อหาแต่สุดท้ายได้ประกัน
ตอนที่กำลังรอการปล่อยตัวออกมาเนี่ยนะคะ
นี่คือทนายความนะคะทนายมานิด
รอการปล่อยตัวหลังจากยื่นหลักทรัพย์ไปแล้วเนี่ย
นายสันทนาประยูณรัฐค่ะ ไปที่สารแขวงระยองค่ะ

ไปเลยนะคะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะการจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ย
มันเหมือนเล่นละครหรือเปล่ามีการเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า
เสียดายที่มาช้านะคะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุทำให้รถติด
ก็อยากจะมาให้เร็วกว่านี้ครับแล้วก็ถามไปว่าเอ๊ะหลงจู้ไม่รู้จักกับเสียโป้จริงเหรอ
นี่นะคะอ้างว่าเห็นคุยกับเสียโป้อยู่เป็นประจำครับ
สุดท้ายสารปล่อยตัวนะคะนายสมชายนะคะหลงจู้นะคะ
ออกมาทางประตูด้านข้างก็เจอกับนายสันทนะนะคะ
ที่รออยู่ที่บริเวณทางออกนะคะนายสันทนาก็เหมือนกับเนี่ยค่ะ
ตะโกนถามด้วยว่าคิดถึงเสียโป้หรือเปล่าคิดถึงเสียโป้หรือเปล่าประมาณนี้
แต่ก็นายสมชายไม่ได้ตอบอะไรติดกำไรอีเอ็มข้อเท้านะคะ ครับ
แล้วก็ขึ้นรถออกไปห้ามออกนอกประเทศนะคะเบื้องต้นตอนนี้คือได้รับการประกันตัว
ตอนที่เขาเดินออกมาเขาก็ตะโกนว่าถูกกลั่นแกล้งใช่ไหมครับ
ภาพที่ปรากฏที่ ออกงานสังคมในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมา
ทั้งภาพไปให้ทุนการศึกษาภาพงานวันเกิดก็มีนะฮะ
ภาพที่มีเรื่องของงานวันเกิดก็มีนะครับ